คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเป็นนุ่มโรงงาน
เขาเลิกงานมาเหมือนเขาง่วงขับรถกลับบ้านไม่ไหว
จอดรถนอนในปั๊มนอนเพลินไปหน่อยเจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง
แล้วกระจกรถไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้สตาร์ท
แต่จังหวะที่ไม่รู้ยังไงศีรษะเขาฟุบลงไปกระแทกกับแตรรถ
มันก็เลยดังขึ้นมาทำให้คนเนี่ยวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
จังหวะที่ไปเจอน้ำลายฟูมปากแล้วนะ

ไม่มีอากาศหายใจคือมันโชคดีอย่างหนึ่งคือ
ที่ตัวเขาสับปะงกแล้วศีรษะเขาไปกระแทกกับแตรรถ
ทำให้คนเห็นแล้วก็ไปตามกู้ภัยมางัดรถแล้วมาช่วยเขาได้ทัน
ไม่อย่างนั้นนะอาจจะเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจก็ได้

นี่กู้ภัยไปพยายามไปปลุกไปปลุกเขาก็เหมือนจะรู้สึกตัวขึ้นมาเอามือปัดป้องนิดนึงนะครับ
น้ำมันอันนี้อยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาที่มรยอง
กู้ภัยพยายามตอนแรกพยายามเคาะกระจกก่อน
กระจกเป็นรถเก่งคันนี้คันสีสีบอลเนี่ยนะฮะเป็นโตโยต้าเนี่ยนะฮะทะเบียนดรชดานอนหนูห้าสามแปดสามกรุงเทพ
คือเขาจอดตากแดดอากาศมันร้อน
คือถ้าเกิดเราจอดแป๊บเดียวเราก็ร้อนหายใจไม่ออกแล้วใช่ไหม
เรียกยังไงก็ไม่ตื่นสุดท้ายต้องงัดรถเพื่อช่วยเขาก่อน
เปิดประตูมาปุ๊บเขย่าตัวเจ้าตัวก็ยังไม่ตื่นครับไม่รู้สึกตัว
เหมือนจะเอามือขึ้นมาปัดป้องนิดหน่อยแต่เขายังไม่รู้สึกตัว
นะครับนี่นี่นะฮะกู้ภัยทำไงดีเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลก่อนดีกว่านะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์คือแม่บ้านของปั๊มบอกว่าโอ้รถคันนี้มาจอดตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว
พอสิบเอ็ดโมงไม่รู้ยังไงหัวเข้าไปกระแทกกับแตรเสียงมันก็ดังแต่ดังลั่นแป้น
คนก็วิ่งไปดูเกิดอะไรขึ้นพยายามจะเคาะกระจกก็ไม่ตื่นส่องดูเอ้ยเห็นคนแล้ว
เห็นคนแล้วทำยังไงดีไม่ได้การก็เลยต้องโทรหากู้ภัยมาช่วย
เพราะคิดว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเขาจะตายแน่เลยฟังเสียงคุณแม่บ้านหน่อยนะครับ
สตาร์ทไหมตอนที่เรามาเจอสตาร์ทจอดอยู่อย่างนี้เลยก็ดับเครื่องอยู่อย่างนี้
ใช่แล้วมามีตอนเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขา ครับ บีบแก
ใครเป็นคนบีบฮะใครเป็นคนบีบ รถเขาอะเขา
เหมือนหัวไปทุบโดน แต่รถอะนานประมาณนาทีสองนาทีอะเลยสงสัยเดินมาเคาะกระจกดู
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงก็เกือบครึ่งวันนะคะ
ต้องขอบคุณแม่บ้านนะที่แบบว่าเออมีสติไหวพลิบดีดูดิต้องอุ้มออกมาแบบนี้
ย้ำนะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวบางคนขับรถกลับต่างจังหวัด
เพลียจอดนอนแป๊บนึงไม่ได้นะ
ถ้าเกิดไม่ไหวต้องหาที่ที่มันปลอดภัยแล้วก็ลดกระจกลงนิดนึง
แต่ล็อกรถเอาไว้ก่อนแล้วแง้มกระจกไว้จะได้แบบว่ามีอากาศหายใจเนอะ
แล้วก็ป้องกันเรื่องของการถูกโจรกรรมชิงทรัพย์ด้วยอะไรแบบนี้
ระวังจะขาดออกซิเจนได้เพราะช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนอะ
ระวังเอาไว้ด้วยแล้วกันว่าเดี๋ยวช่วงนี้แบบ
อย่างที่เขาบอกว่าง่วงอะก็จอดพักก่อนในปงในปั๊ม
หรือว่าจุดที่เขามีเอาไว้ให้ของกรมทางหลวงอะไรแบบนี้